กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายประพันธ์คูณมี ในฐานะสมาสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมไม่นึกว่าผมจะถึงเร็ว นึกว่าจะอยู่คิวท้ายๆ แต่ก็ต้องขอบคุณท่านประธานและก็ที่ให้เวลา
กราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ การประชุมในวันนี้ของรัฐสภานั้น
ผมคงไม่ต้องไปพูดซ้ำอีกแล้วว่า มีความหมายและความสำคัญอย่างไรกับบ้านเมือง
และการที่ สิบเอ็ด พรรคการเมืองได้ร่วมกันเสนอชื่อ นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
จะมีความสำคัญอย่างไรต่อบ้านเมือง และต่อประเทศชาติ
รวมทั้งพี่น้องประชาชนด้วย เพราะการเสนอชื่อคุณเศรษฐามานั้น
ก็เพื่อให้มา ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะในปัญหาเรื่องนี้ ผมมีเวลาอยู่เพียงไม่มากนัก สักสิบห้านาที
ผมจำเป็นต้องพูดโดยรวบรัด ว่า ผมมีจุดยืนและ หน้าที่แตกต่างจาก
ก็ผ่านไปครับจากเพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆ
ที่ได้อภิปรายไปแล้วบางท่าน
ว่าบทบาทและหน้าที่ของสวนั้นนะครับ ตามรัฐธรรมนูญ
และตามที่พี่น้องประชาชนให้ ลงประชามติมานั้น
ก็เพื่อให้พวกเรามาทำหน้าที่ในการกลั่นกรองบุคคล
เพื่อเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ด้วยเหตุนี้ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง และมาตรา
จึงได้ระบุไว้ชัดเจนครับว่าวันนี้เรามาพิจารณาบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่เป็นหน้าที่และเป็นภารกิจโดยตรงของสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ
ผมจึง ไม่ได้ให้น้ำหนักกับการว่าพรรคการเมืองที่จะไปร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนั้น
ประกอบไปด้วยพรรคใดบ้างเพราะไม่ใช่หน้าที่ของพวกผมครับ
เป็นสิทธิของท่านของพักการเมืองของแกนนำพักจัดตั้งรัฐบาล
มีสิทธิ์ที่จะรวบรวมเสียงจากพรรคการเมืองใดก็ได้
เป็นหน้าที่ของท่านที่มาจากการเลือกตั้งด้วยกัน
แต่หน้าที่ของพวกผมตามรัฐธรรมนูญก็คือ
เขาให้พวกผมมาพิจารณาว่าบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอชื่อมานั้น
สมควรได้รับแต่งการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
นี่ต่างหากครับที่เป็นหน้าที่ของผม ที่ต้องทำหน้าที่
เพราะฉะนั้นวันนี้ ที่พรรค ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเสนอคุณเศรษฐามานั้น
ผมจะละเลยไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็ไม่ได้
ส่วนเพื่อนสมาชิกรัฐสภาฟังแล้วจะมีความเห็นอย่างไร
จะลงมติอย่างไรนั้นเป็นสิทธิโดยอิสระของท่าน
เช่นเดียวกันผมก็มีสิทธิโดยอิสระที่จะลงมติว่า
จะควรให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบ
นี่คือจุดยืนที่แตกต่างกัน ไม่ได้หมายความว่า
พักรวมเสียงมาได้เสียงข้างมากแล้ว เราก็จะต้องโหวตให้
โดยไม่พิจารณาบุคคลนั้นว่ามีคุณสมบัติ
และคุณลักษณะต้องห้ามมีความเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นจุดยืนที่แตกต่างกัน
ผมจึงต้องจำเป็นต้องทำหน้าที่ตรงนี้
และต้องกราบเรียนผ่านท่านประธานไปถึงพี่น้องประชาชนที่ฟังการอภิปรายอยู่ด้วยเช่นกันว่า
การพิจารณาบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
เป็นหน้าที่โดยชอบของสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน
เพราะกระบวนการเลือกตั้งนั้น ไม่ใช่กระบวนการที่ได้ตรวจสอบประวัติของผู้ที่จะได้ดำรงตำแหน่ง ในเชิงลึก
ประชาชนเลือกเพราะอาจจะนิยมในเรื่องนโยบาย
ประชาชนเลือกอาจจะเพราะนิยมในบุคลิกภาพหน้าตาหล่อเหลา
ประชาชนอาจจะเลือกเพราะมีบุญคุณ
แต่เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
เราต้องตรวจสอบในเชิงลึก ว่าบุคคลผู้นั้นมีคุณสมบัติไหม
เพราะแม้กระทั่งกกตเองก่อนจะประกาศว่าบุคคลใดมีคุณสมบัติในการเลือกตั้งยังไม่ได้ตรวจสอบเลยครับ
ถึงได้มีคนเล็ดลอดว่า ต้องคดีติดคุกก็ยังมาสมัครเป็นผู้แทน
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบบุคคลซึ่งสมควรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งและเป็นหน้าที่
ถึงกรณีของคุณเศรษฐาทวีสิน ผมเองไม่ได้รู้จักเขาเป็นส่วนตัวครับท่านประธานครับ
แต่ว่าทันทีที่บุคคลผู้นี้ ได้รับการเสนอชื่อ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคเพื่อไทย
และมีแนวโน้มว่าจะได้รับการเสนอชื่อมาให้สภาพิจารณา
ผมก็ต้องทำการบ้านครับ และก็ต้องศึกษาประวัติ
รู้ว่าชาติตระกูลมาอย่างไงประกอบธุรกิจทำอาชีพอย่างไร
และเขาสมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
อันนี้เป็นหน้าที่ครับ เราไม่ได้ทำเพราะมีอคติอย่างไร
ทีนี้ในประเด็นที่ท่านอื่นๆได้อภิปรายมาแล้วก็ดี
หรือที่มีบุคคลภายนอก เปิดโปงพฤติกรรมของเขาเกี่ยวกับการทำมาหากินประกอบธุรกิจ
อาจจะมีลักษณะส่อไปในความไม่โปร่งใสนั้น
ก็เป็นเรื่องของบุคคลภายนอก
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องรับฟังประกอบการพิจารณาเท่านั้น
แต่ในส่วนของผมที่ผมอยากจะพูดถึงนั้น
เป็นประเด็นที่ผมเกี่ยวข้องและเห็น
พฤติกรรมและการกระทำของเขาซึ่งผมเห็นว่า
ควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข
และควรที่จะต้องทำให้เสียให้ถูกต้อง
เพราะหากเป็นยังเป็นอยู่เช่นเดิมนั้นก็ไม่น่าจะเหมาะสม
ซึ่งในประเด็นนี้ผมก็ใช้หลักการเช่นเดียวกับที่ผมตรวจสอบ
ผู้ได้รับการเสนอชื่อท่านอื่นที่ผ่านมา
นั่นคือผมยังเห็นว่า
คุณเศรษฐาทวีสิน ยังมีคุณสมบัติและลักษณะที่
ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา

ส่วนท่านสมาชิกท่านอื่นจะเห็นว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่
ท่านก็ลองฟังเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้แล้วกันครับ

ท่านน่าจะมีคุณสมบัติขัดตอบกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ วงเล็บ
ก็คือเรื่องกรณีสะพานแสนสิริครับ
สะพานเนี่ยครับ เพราะผมเป็นคนที่ติดตามและก่อติดเรื่องนี้มาเป็นคนแรกตั้งแต่แรก
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด สีเขียวๆทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ
กับโครงการบล็อกเจ็ดสิบเจ็ด ที่ซอยอ่อนนุช สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ด
แยกซอยหนึ่งเข้าไปในซอยนี้ประมาณไม่เกินสองสามร้อยเมตรครับ
สองร้อย เมตรก็จะเห็นโครงการนี้ขึ้นมา นี่คือโครงการเริ่มแรกของบริษัทแสนสิริ
พอเริ่มโครงการนี้เสร็จ ปีต่อมาครับ สไลด์ต่อไปเห็นไหมครับ
เขาก็มีการพัฒนาโครงการเพิ่มขึ้น โดยข้ามมาซื้อที่ตาบอดเห็นไหมครับ
ฝั่งขวามือติดกับทางด่วน ติดกับทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ท่านไปซื้อที่ดินตาบอดฝั่งนี้ไว้ใต้ทางด่วนเห็นไหมครับ
แต่มันจะพัฒนาและทำโครงการขึ้นมาไม่ได้ เพราะมันไม่มีทางครับ
ทางที่จะออกไปก็คือออกไปทางพระโขนงเนี่ยถนนกว้างไม่ถึงสี่เมตร
เขาทำยังไงล่ะครับ เพื่อจะพัฒนาที่ฝั่งนี้
ที่เป็นที่ตาบอดที่ซื้อมาในราคาถูกเนี่ย เห็นไหมครับ
แล้วก็ขออนุญาตสร้างสะพานข้ามคลองพระโขนงภาพต่อไปครับจะชัดเจนเห็นไหมครับ
สะพานข้ามคลองพระโขนงตรงกลางครับ คลองพระโขนงนี่เป็นทางน้ำ
เป็นทางเดินเรือเป็นที่สาธารณะ เขาขออนุญาตสร้างสะพานข้ามคลองมาฝั่งนี้
จึงได้ถนนกว้าง สิบสอง เมตร พอที่จะสามารถอนุญาตขึ้นโครงการ
รวมแล้ว สามพันสองร้อย ยูนิต ท่านประธานครับ
ถ้าไม่มีสะพานข้ามคลองพระโขนงเนี้ย เขาทำพัฒนาโครงการฝั่งนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับ
โดยนำที่ดินหกแปลง ภาพต่อไปเห็นไหมครับ
หกแปลงก็คือที่ดินของบริษัทแสนสิริ ที่ดินของบริษัทในเครือ
ที่ดินที่เขาได้สิทธิภาระจำยอมมา บอกว่าหกแปดรวมแล้วแปดแปลงครับ
เป็นแปดแปลง ว่าถ้าเขาได้สร้างโครงการนี้
เขาจะสร้างสะพานข้ามคลองพระโขนง และเขาจะเอาที่ดินแปดแปลงนี้มาเป็นทาง
ให้บุคคลยินยอมให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าใช้ประโยชน์
และถนนพระราชจำยอมครับท่านประธาน
ว่ายกให้เป็นประโยชน์สาธารณะและให้ประชาชนทั่วไปใช้เป็นทาง ร่วมด้วยได้
ซึ่งเป็นภาพเปิดไปเรื่อยๆนะครับภาพผนวกหนึ่งภาพผนวกสองเนี่ยครับ
เป็นหนังสือที่เจ้าของที่ดินจะต้องลงบันทึกยืนยันกับทางกรุงเทพมหานคร
จึงจะขออนุญาตสร้างอันนี้ได้ครับ ต่อไปเลยครับ ภาพรวม
มาจนถึงแบบสะพานที่จะขออนุญาตนะครับ ผมผ่านไปเรื่อยๆนะครับ
แบบสะพานเห็นไหมครับ ฝั่งพระโขนงฝั่งอ่อนนุช
นี่คือแบบขออนุญาตสร้างสะพานครับ สะพานนี้ข้ามคลองพระโขนงนะครับ
ซึ่งไม่ใช่ทางไม่ใช่สมบัติส่วนตัวไม่ใช่ที่ดินส่วนตัวของบริษัทแสนสิริแน่นอน
หนังสือขออนุญาตก่อสร้างครับ หน้าต่อไปครับท่านประธานครับ
ใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงและรื้อถอนเลขที่นี้ออกเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เห็นไหมครับ
ในหนังสืออนุญาต ข้อสี่ ผู้ได้รับอนุญาตต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ เห็นไหมครับ
ที่สำคัญคือต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขแนบท้าย สิบหก ข้อ ก่อนที่กทมเขาจะอนุญาต
รายละเอียด สิบหก ข้อนี่ผมเอามาให้ดูเฉพาะข้อสำคัญเห็นไหมครับ
ข้อที่สาม ผู้ได้รับอนุญาตต้องยินยอมยกสะพานที่ก่อสร้างให้เป็นที่สาธารณประโยชน์
และมีหน้าที่ บำรุงรักษาสะพานดังกล่าวให้มีความมั่นคงแข็งแรง และสามารถใช้งานได้ สะดวก ข้อ
ครับ ผู้ได้รับอนุญาตต้องยินยอมให้ประชาชนใช้สะพานที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้าง
เป็นสะพานสาธารณะ ไม่ใช่มาตั้งชื่อสะพานแสนสำราญเป็นสมบัติส่วนตัว
ซึ่งหากกรุงเทพมหานครจำเป็นจะต้องใช้สถานที่หรือแจ้งให้รื้อถอนสะพานดังกล่าวเมื่อใด
ผู้รับอนุญาตต้องยินยอมจะแก้ไขหรือรื้อถอนสะพานดังกล่าวภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันรับหนังสือแจ้งให้ดำเนินการ
โดยไม่เรียกร้องค่าเสียหายหรือค่าทดแทนใดๆทั้งสิ้น เห็นไหมครับ
นี่คือเงื่อนไข และข้อสำคัญข้อที่สิบห้าครับ
ผู้ได้รับอนุญาตต้องเปิดโอกาสให้เจ้าของที่ดินที่รับผลกระทบ
จากการก่อสร้างสะพานสามารถเชื่อมต่อและใช้สะพานที่ได้รับอนุญาตเพื่อใช้เป็นทางเข้าออกสู่ทางสาธารณะได้
ประชาชนที่อยู่รอบบริเวณนั้นที่จะสามารถเชื่อมทางเข้ามาใช้กับทางสาธารณะนี้ได้ ด้วย
ตั้งแต่ผู้ว่าประหลัดก็ติดคุกกันละนาวแล้วครับ
อนุญาตไม่ได้เพราะมันขัดต่อระเบียบกรุงเทพมหานครพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขัดต่อกฎหมาย
เพราะฉะนั้นบริษัทแสนสิริเนี่ย ขออนุญาตเรื่องนี้ และก็นำที่ดินภาระจำยอมทั้งหมดนี่นะครับ
มายินยอมให้บุคคลทั่วไปใช้ ซึ่งสอดคล้องกับข้อ สิบสี่ ของระเบียบกรุงเทพมหานครทุกประการ
เขาจึงได้รับอนุญาตให้ก่อสร้าง
บริษัทที่ร่วมกับเขาบริษัทลูกของเขา
ต้องทำหนังสือยินยอมหมดครับในหน้าต่อไป
บริษัทพระโขนงอ่อนนุชบริษัทในเครือของเขาทั้งนั้นนะครับ
นี่คือระเบียบกรุงเทพมหานครพศสองพันห้าร้อยสี่
ภาพต่อไปเลยครับผมไปเร็ว
ก็จะเป็นภาพโฉนดที่ดินนะครับภาพต่อไปนะครับที่เขาเอามายื่นประกอบขออนุญาต
ผมไม่ได้มากล่าวหาท่านแบบพล่อยๆหรือว่ามีหลักฐาน
ทุกอย่างมันมีข้อเท็จจริง มีเอกสาร มีประจักษ์พยาน
โฉนดที่ดินนี่เป็นชื่อบริษัทแสนสิริทั้งนั้น
ท่านประธานครับเวลารู้สึกมันจะเร็วไปนะครับ
ก่อนนี้ก็โอเคผมข้ามไปเลยครับ เห็นไหมครับ
ได้รับอนุญาตสร้างสะพานเสร็จ ท่านดูสิครับ
แล้วมาตั้งด่านเก็บเงินเนี่ยทำแข็งแรงเลยใหญ่โตเลยเห็นไหมครับ
มีป้อมยามมีด่านไม้กั้นขึ้นลงนี่ทางขึ้นลงด้านอ่อนนุช
ขึ้นสะพานไปลงฝั่งนู้นก็มีป้อมยามแบบเดียวกันนี้

มอเตอร์ไซค์สิบบาท รถเก๋งยี่สิบบาท
วันหนึ่งรถผ่านขึ้นผ่านลงเป็นหมื่นๆเที่ยว
ท่านลองคิดดูสิครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่
แล้วก็มีการตรวจสอบของสื่อมวลชน
ของพี่น้องประชาชนที่ตั้งชื่อสะพานว่าเป็นสะพานแสนรำคาญแล้ว
เพราะว่าทำให้เขาเดือดร้อนแทนที่เขาจะได้ใช้ทางสาธารณะ
กลายเป็นต้องมาใช้เสียเงินให้บริษัทแสนสิริ
ผมเป็นคนเขียนโครงเขียนบทความนี้คนแรกตั้งแต่ปี สองพันห้า
เพราะผมเห็นสะพานตรงนี้ครั้งแรกคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดือนธันวาครับ
ผมก็เลยเขียนบทความลงฐานเศรษฐกิจในคอลัมน์ข้าพระบาทท่าประชาชน
เตือนเขาว่ากทมไปยกที่สมบัติสาธารณะนี่ให้เอกชนมาหาประโยชน์ได้ยังไง
และก็บอกควรไปทำเสียให้ถูกต้อง
แล้วก็เสนอทางออกด้วยให้ยกที่นี้เป็นที่สาธารณะตามระเบียบกรุงเทพมหานคร
และมันก็เคยมีตัวอย่างคำพิพากษาศาลดีศาลปกครองตัดสินไว้แล้ว
ผมผ่านไปเลยครับเนี่ยมีคำพิพากษาผมเขียนเตือนไว้หมดแล้ว
ตั้งแต่ธันวามกรา นะครับ นี่รูปแบบสะพานชัดเจนนะครับ
คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดผมก็ชี้ให้ดู
จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ
กว่าเขาเขาเก็บเงินมานี่มันแปดปีเก้าปีแล้วนะครับ
เขายังไม่เลิกครับ จนกระทั่งนายศรีสุวรรณมาเอาข้อมูลจากที่ผมเขียนไปเนี่ยครับ
ไปยื่น กระทุ้งกับผู้ว่ากทมปลัดกทมจึงมีคำสั่ง
เมื่อนี้เองครับวันที่สามสิบมีนานี่ครับ
ให้ ให้บริษัทแสนสิริเปิดทางให้ประชาชนใช้เป็นทางสาธารณะ
ห้ามเก็บเงินประชาชน หากไปเก็บเงินประชาชนก็จะถูกดำเนินคดีอาญา
ปลัดกทมก็ออกคำสั่ง แต่ท่านครับผมแปลกใจมาก
บริษัทแสนสิริแทนที่จะรู้ว่าเนี่ยมันไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมาย
มันผิดจริยธรรม กลับ มาชี้แจงแบบดื้อด้าน
ผมจึงตั้งชื่อสะพานนี้ว่าดื้อด้านผมไม่อยากใช้คำว่าหน้าด้านเดี๋ยวจะไม่เหมาะสม
ว่าเนี่ยเก็บเงินเนี่ยสภาเนี่ยตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องได้ยังไงล่ะครับ
ขออนุญาตสร้างขออนุญาตสร้างสะพานในนามบริษัทตัวเองทั้งนั้น
ด้วยเหตุนี้ครับ ผมจึงกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกว่า
เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่อง ประพฤติจริยผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
และไม่ซื่อสัตย์กับประชาชนไม่ซื่อสัตย์กับแผ่นดินนะครับ
ได้ประโยชน์สาธารณะแล้วยังมาเบียดบังสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
ผมจึงอยากจะฝากเตือนไปถึงพรรคที่เสนอชื่อคุณเศรษฐาว่า
คุณช่วยตอบและยืนยันเรื่องนี้ได้ไหมว่าจะไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้
จะเลิกและจะปฏิบัติตามกฎหมาย
ถ้าคุณยืนยันว่าคุณจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้อีกต่อไป
และถ้าท่านได้มาเป็นนายกแล้วเนี่ย
ท่านจะไม่เอาอำนาจความเป็นตำแหน่งนายกของท่านไปเบียดบังเอาสมบัติสาธารณะของแผ่นดิน
ไปหากินเป็นผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้อง
ผมจะยินดีโหวตให้ครับ
แล้วถ้าท่านไม่ ไม่ทำตามที่ผมแนะนำนี่นะ
ท่านไปดูคำพิพากษาคดีคุณกนกวรรณสิครับ
สารดีกาตัดสินไปแล้วครับ
ว่าครอบครองที่สาธารณะเป็นยังไงครับ
ต้องถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองไปตลอดชีวิตนะครับ
คุณปารีณาก็โดนไปแล้ว
เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้ที่ผมพูดมาเนี่ย
ก็โดยย่อโดยรวบรัด

บุคคลผู้นี้สมควรได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
และผมจะพิจารณาดูว่าท่านจะตอบยังไง
และท่านควรจะหยุดและเลิกสิครับ
สภาพปัจจุบันเนี่ยของตรงนี้นะครับ

ยังไม่ได้ลื้อทางที่ท่านทำประตู
ทำซุ้มอะไรต่างๆนี้ออกไปจากทางสาธารณะ

ไปทำเสียให้ถูกต้องครับ
ไปทำเสียให้ถูกต้องตามกฎหมาย
คงไม่อยากจะเห็นผู้นำประเทศ
เป็นคนที่มีความคิดเช่นนี้

ท่านทำมาหากินอย่างไรผมไม่ว่าครับ
แต่ถ้าท่านจะมาเป็นนายกในวันนี้แล้วเนี่ย
กรุณาอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้ต่อไปอีก